แขวงศรีลมเขตบางรักทำร้ายนักเรียนบาดเจ็บสี่ราย
นักเรียนแตกตื่นหลบหนี

ขณะนักเรียนกำลังเดินเข้าห้องเรียนเหมือนเช่นทุกวัน
โดยไม่มีใครคาดคิดว่าอันตรายกำลังกล้ำกลายเข้ามาอยู่แค่เอื้อม
หญิงสาวแฝงตัวเข้ามาในคราบผู้ปกครอง
ไม่มีท่าทีพิรุษเดินขึ้นไปบนตึกเซนต์ปอลชั้นสาม
ความมีดไล่แทงนักเรียนบาดเจ็บสี่คน
ในจำนวนนี้สาหัสสามคน
ก่อนนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างหลบหนี
ไปลงที่ป้ายรถเมล์ตรงข้ามสถานีรถไฟหัวลำโพง
วันนั้นเขาแทงปุ๊บมาเขาวิ่งมามาขึ้นกับคนที่วินนี่แหละ
ให้ส่งให้เขาไปพระรามสี่สาธรณ์พระรามสี่แล้วก็ไปลงสามย่าน
เขาเอามีดไปทิ้งที่ถังขยะตรงถนนสาธรณ์
ตำรวจสนทุ่งมหาเมฆเร่งไปอย่างที่เกิดเหตุ
สอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
แกะรอยจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
เพื่อหาเบาะแสคนร้าย
กระทั่งรุ่งขึ้นตำรวจได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
ว่าพบหญิงสาวคนหนึ่งมีรูปร่างคล้ายกับผู้ก่อเหตุ
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่สวนรถไฟย่านจตุจักร
ขณะเข้าไปสมัครงานที่ร้าน

พบหญิงสาวต้องสงสัยหลบอยู่ในห้องน้ำ

ขณะนั้นอายุ สามสิบหก ปี
สารภาพว่าสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุ
เพราะได้ยินจากสวรรค์สั่งทำ
ตำรวจจึงคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติม
และทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พนักงานสอบสวนแจ้งสามข้อหา
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทำร้ายร่างกายและพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ

ตำรวจนำตัวจิรดาไปรักษาอาการป่วยทางจิต
ที่สถาบันกรยาราชนครินทร์
ให้ข้อมูลว่าจิตรดาเคยเข้ารับการรักษา
เพราะรู้สึกว่าถูกทำคุณสัย

เมื่อได้รับยาทำให้อาการดีขึ้น
แต่เธอไม่ได้กลับมารับยาต่อเนื่อง

โรคโดยโรคจริงเป็นโรคจิตเพศ
ซึ่งก็มีอาการเสียงแว่วภาพหลอนระแวง
นะครับอาการในเสียงสั่งให้ทำถ้าไม่ทำเนี่ยเขาจะตาย
คนที่รักของเขาจะตายเขาจะถูกคิดอย่างนี้

นี่ต้องเข้าใจเขามีชีวิตที่สามารถอยู่ในชุมชนได้

คือคนไข้คุณจิตราเนี่ยก็เป็นเคสหนึ่งในลักษณะคนไข้จิตเวททุกคน
นะครับ อาการหนักก็มาโรงพยาบาลดีก็กลับบ้านก็จะอยู่อย่างเงี้ย

สารอาญากรุงเทพใต้พิพากษาจำคุกสี่กระทง
กระทงละสองปีรวมแปดปี
แต่ลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกสี่ปี
เมื่อพ้นโทษแล้วถูกส่งไปคุมตัวรักษา
ที่สถาบันกรยาราชนครินทร์
กว่าจะอยู่ร่วมในสังคมได้โดยไม่เป็นอันตรายต่อสังคม
และให้แพทย์ผู้รักษารายงานผลต่อสารทุกหกเดือน
เมื่อจิรดามีอาการดีขึ้นจนเป็นปกติ
เธอถูกปล่อยตัวออกจากสถาบัน
กลับมาพักฟื้นที่บ้านในจังหวัดนครปฐม
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของจิรดา
ติดตามได้ในเปิดแฟ้มคดีดังตอนหน้า